ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ใครจะร้องก่อนนางเอกร้องก่อนไหม

มาด้วยกันเข้าไปในป่าหลงป่า

เสด็จพี่ขี่ม้าหายไป
ตอนนี้ทิ้งนางเอกไว้จะไปตามหาเสด็จพี่
ขี่ม้า รับอัศอัศวะลีลาได้หรือเปล่า
ภาพอย่างนี้ไม่น่าถามเลยปัสสาวะลีลา

ขี่ม้าก็พับเพียบขี่ ไหนลองสอน

ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เอาขี่ ม้า อ๋อ อ๋ออ๋อ

แนะนำผมมีม้าอยู่

ม้าเนี่ยสวยอย่างนี้
ให้ตัวโจ๊กกับนางเอกคุยกันมาตามหาเสด็จพี่

ไม่เอานางเอกจะมาเสียงเล็กเสียงน้อยไม่ได้

เสด็จพี่หายไป

เสด็จพี่จะตกระกรรมลำบากประการใด

จะมั่นใจได้อย่างไรกัน
ว่าเสด็จพี่จะกลับมาหาหญิงได้

รูปร่าง หน้าตาแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วเพคะตายแล้ว
แล้วมีลางสังหรณ์ โอ้ย

เรามีสัมผัสที่หก
มีซิกเซน

เสด็จพี่ก็โผล่มาจากป่า
นางเอกอะไรหุ่นเหมือนตุ๊กแกตาก
น้องหมิว

รับรองเจ้าภาพมาที่บ้านเพียบ

นางร้ายได้ค่ะถนัดค่ะ
ร้ายขนาดไหน
หน้าตาก็ยังไม่ดี เนี่ยเหรอ
ชอบแย่งผัวชาวบ้านเขานั้น

ยังยังยังเถียงเหรอฮะ ฮะพูดมาฉันสวยหรือเปล่า ฮะ สวยไหม อะยัง

สารจริงๆอะ ยังใช่ไหม โอ้ มาขอ

นะเลือดศิลปินพุ่งพร่าน
เวลาไปเล่นลิเกเนี่ยแล้วเราเอาช่วงไหนเราไปร้องเพลงลูกทุ่ง
ก็คือการเล่นลิเกการแสดงลิเกก็จะมีการเอาเพลงลูกทุ่งไปร้องในท้องเรื่องเหมือนกันค่ะ
ไปร้องในเล่นลิเกอยู่แล้วร้องเพลงลูกทุ่งเลย
ใช่ค่ะสมมุติว่าอกหักก็จะมีเพลงลูกทุ่ง
ถ้าเกิดได้หนึ่งล้านบาทนี่จากรายการร้องได้ให้ล้านเนี่ย ตั้งใจว่าเอาไปทำอะไร
จะไปสร้างบ้านแบบซื้อบ้านสักหลังนึงหรือไม่ก็อยู่คอนโดกับแม่เพราะว่าทุกวันนี้เช่าห้องอยู่กับแม่สองคน อ๋อ
เช่าห้องอยู่ยังไม่มีบ้านอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
แต่ว่าหมิวขึ้นมายืนบนนี้ค่ะที่นั่งของหมิวนะคะ
มีสาวสวยเจิดจรัสโอ้โหสวยงามเหลือเกินนะคะสมชื่อจริงมานั่งแทนแล้วต้อนรับน้องวาวค่ะ

มาก่อนที่จะทำความอะไรกันต่อไปมาเพลงแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนต้องผ่านเพลงนี้ไปให้ได้เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาท
พร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
ขึ้นมา ครับ ชื่นชอบเพลงนี้มาก
น้องเขาก็หันหลังให้กับวงการไม่ได้ไปไหนแล้วครับไปท่องเนื้อ
ทบทวนนะครับ ถามสุภาพสตรีดีกว่าน้องวาวนี่มาใหม่เพลงนี้เคยฟังไหมคะวาว
เคยค่ะ ค่ะ นี่เพราะนะ เวลามองไปที่วาวนี่คุณป่าเพลินเหมือนมองสวนกุหลาบ
ดอกไม้งามมะลิมาเลอะ

บ่อยครับผู้ชายมาร้องจีบบ่อยครับ
มาถึงน้องหมิวกันนะครับ
รู้จักแน่เลยเพลงนี้นะครับ

ดีดีไอบูพาวเวอร์จะใช้หรือ

ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มานะครับ

ทำไมเมื่อใจเธอแล้วรู้สึกผิด ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ
เธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บ
แต่เธอก็ยังทำมันลงไป
ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใคร
แม
อเจอกับตาหัวใจ
ก็เห็นแต่ฟ้ามัวมน
เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน
ไม่อยากมองหน้าคนมักง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น
อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง
ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชายได้ครั้งละคน
และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง
ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจติดตัวออกห่า
รักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ

เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน
ไม่อยากมองหน้าคนมากง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น
อยากให้เธอได้เพียงสั้นๆ
ให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง
ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชายได้ครั้งละค
และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง
ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจที่ตัวออกห่า
รักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง
ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ
เป็นไงครับหมิว มันเหมือนกับว่ามันหมด ใจหายเหมือนกันค่ะ
หมดท่อนหนึ่งแล้วมันมีท่อนสองต่อเลยใช่ไหม
เรานึกว่า นึกว่าเพลงจะปิด สำหรับ

มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับหมิวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ

ร้องผิดครับ นะครับ
ก็ทำใจไว้แล้วนะฮะร้องผิดก็คือถ้าไม่ได้ร้องก็ถือว่าร้องผิดนะครับ
ถ้าไม่ได้ร้องคำไหนขาดไปอะไรยังไงมาดูที่ว่าขาดไปเยอะไหมครับ
ทั้งหายทั้งวาร์ป ทั้งผิดท่อนจดท่อนฮุกแล้วต้องเป็นท่อนสี่ ทั้งทั้งวาร์ป
แต่ว่ามีเอาท่อนสองมาร้องซ้ำต่อจากท่อนฮุกอีก

รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้ คนละครั้งร้องผิดได้คนละที

เป็นเพลงสร้างคะแนนนิยมอีกครั้งของคุณตั๊กกะแตนโชลดา
เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มชุดที่หกนะครับเป็นแนวเพลงเรียกว่าป๊อปอกหัก
ออกจะเป็นป๊อปเป็นลูกทุ่งลูกทุ่ง
วางตลาดครั้งแรกตั้งแต่ช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับงานเพลงของคุณพงศักดิ์ถนอมใจ
และรางวัลท็อปดาวน์โหลดเลยของปี

สองดังมากเพลงนี้ดังมากอ่าเดี๋ยววันนี้คุณแม่

ตัวเล็กตัวน้อยมีอะไรจะบอกกับลูกสาวครับคุณแม่ กับลูกสาวหน่อย

ค่อยทำกันใหม่ ค่อยเริ่มกันใหม่

เดี๋ยวพอลงจากเวทีนะคะคุณแม่

เอาละครับนี่ก็เป็นความน่ารักนะครับ

กับน้องหมิวนะครับก็ต้องขอขอบคุณ

ร้องได้

ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว

ก็ปริ่มว่าจะทำใจได้แล้ว
เวลาเห็นใครมาแล้วตกไปในเพลงแรกเนี่ย

ร้องผิดเด็ดขาดต้องร้องให้ถูกเนื้อเท่านั้น

และวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับผู้ที่
ก็เตรียมสะสมแต้มไว้ลุ้นรางวัลกันต่อไป
แล้วก็กลับมาพบกับพวกเรานะคะได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
เวลาบ่ายสามโมง

เผลอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวอะออกมาดูสิคะ

บทเกแก่จะเยอะเลยนะคุณป่าตอนนี้

กว่าจะครบสามรอบนี่นาคไม่หัวงอกหมดเหรอคะ

ก็กะเพลงสองเพลงก็กลับบ้านแล้ว เดี๋ยว

วิเคราะห์

คนนี้คนบ้านนอก